มาดูประเด็นนี้กันต่อคุณผู้ชมคะจากเมื่อ วานนี้เนี่ยนะคะที่มีการออกมาแฉนะคะโดยมีการพาคนกลางออกมา เอ่อบอกว่าการถูกรางวัลลอตเตอรี่ออนไลน์นั้นเป็นการจัดฉากสร้างคอนเทนต์ก็ปรากฏว่าวันนี้เจ้าของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมสืบเนอา ครับื่องจากภาพเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะทำให้วันนี้นางสาวธิตาภาธนทรัพย์ปรีชาหรือ ซี อี โอ วี ผู้บริหารหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ไปร่วมราย
การโทรทัศน์ชื่อดังชี้แจง กรณีที่นายณวัฒน์ อิสระไกรศีลพานายเอกมาแถลงข่าวนายเอกยืนยันนะคะตอนแถลงข่าวบอกว่าเหตุการณ์ถูกลอตเตอรี่ได้รับเงิน หก ล้านบาทนั้นเป็นการสร้างคอนเทนต์โดยมีการจ่ายเงิน ห้าพัน บาทให้รับหน้าที่เป็นผู้ถูกรางวัลแล้วก็พร้อมให้การเป็นพยานเพื่อเปิดโปงความจริงอันนี้คือที่
อย่างแล้วมาชี้แจงอีกทีดีกว่า เจอกันที่ศาลนะคะ ขอบคุณค่ะ